คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเคยกินกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดนี้ใช่ไหม
แล้วบางร้านเขาจะมีกลอยทอดด้วย
กลอยทอดบางคนอาจจะไม่เคยกินแต่เป็นแผ่นขาวแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้การจะเอากลอยขึ้นมากินต้องล้างให้ดี
เพราะว่าในกลอยเนี่ยมันมีตัวเกิดพิษด้วยนะครับ
ถ้าล้างไม่ดีนะคุณพิษมันยังตกค้างอยู่
ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ว่าคนเนี่ยซื้อกลอยทอดมากินนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเมื่อช่วงเย็นวานนี้
แล้วเกิดอาการใจสั่นวิงเวียนศีรษะอาเจียนจำนวนหลายรายนะครับ
กู้ภัยสมาคมของกู้ภัยต้นทงชัยลำปางได้รับแจ้งว่ามีผู้ที่มีอาการแบบนี้ก็รุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าผู้เจ็บป่วยรับประทานกลอยทอด
นอนหมดแรงอยู่ภายในบ้านเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับพบคุณป้าผันมีรัฐนะฮะ
คุณป้าผันอายุหกสิบสี่ปีคุณนอนไม่มีเรี่ยวมีแรงอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ
แล้วก็พบนางฟองรัฐมหามิตรนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีกำลังอาเจียนอยู่เลยนะฮะ
กู้ภัยจึงประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางทันทีนะครับ
อกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกสองรายที่ร่วมกันทานกลอยทอดด้วยกันและเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
แต่อาการไม่รุนแรงมากแต่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่ไปพบกับนางฟองรัฐ
บอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ได้แวะซื้อกล้วยทอดมันทอดแล้วก็ร้านนี้เขามีกลอยทอดขายด้วยนะครับ
ร้านประจำห่างจากหมู่บ้านประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
ซื้อมาห้าสิบบาทครับก็เอามานั่งกินด้วยกันนะสี่คนนะฮะ
คือพ่อแม่และตัวเธอเองรวมถึงป้าข้างบ้าน
คือป้าผันเนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังกินไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่า
ตัวเธอเองแล้วก็แม่มีอาการร้อนวูบวาบเลยคุณ
วิงเวียนศีรษะปวดท้องและอยู่ก็อาเจียนออกมา
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ส่วนพ่อกับป้าคนข้างบ้านมีอาการแค่เล็กน้อยคือมึน
อาการไม่หนักมากไม่เหมือนตัวเธอกับแม่
เมื่อเธอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษ
เธอก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าไปซื้อกลอยทอดมากินนะครับ
แต่ว่าจริงเป็นร้านที่ซื้อมาหลายปีแล้ว
กินบ่อยครั้งก็ไม่เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อนนะครับ
แต่หลังจากนี้ก็คงเข็ดแล้วล่ะคุณ
ไม่กล้าที่ซื้อกลอยทอดมากินอีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านขายกล้วยทอดกลอยทอดนั้น
แม่ค้าก็ระบุว่าตั้งแต่ขายมาก็ไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้นะ
ยืนยันว่าก่อนที่จะเอากลอยมาทอด
ได้ทำการล้างพิษกลอยด้วยน้ำเกลือจนหมดแล้วคุณ ค่ะ
ต้องให้ความรู้กันหน่อยสำหรับกลอย
คือหลายคนรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นพืชหัวที่อาจจะมีพิษนะครับ
เป็นพืชหัวที่มีลักษณะเป็นแป้งด้วย
กินเข้าไปในขณะที่มันยังมีพิษ

จะคันปากก่อนนะครับจะคันลิ้นคันคอ

คลื่นไส้อาเจียนเกิดอาการเมาวิงเวียนนะครับแล้วก็ตาเนี่ยพร่ามัวจนกระทั่งถึงอาเจียนออกมา แล้วถ้าพิษ
หนักๆเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้ คุณผู้ชมเห็นหัวอะไรแบบนี้นะแบบเมื่อกี้นะอย่าไปกินสดเลยนะสดนี่ตายทันที โอ้โฮค่ะอ๋อ

ยังอาจจะทำให้เกิดอาการพิษต่างได้เลยนะครับ
เขาบอกว่าต้องล้างให้ดี

เมื่อกี้แม่ค้าเขาบอกว่าเขาล้างด้วยน้ำเกลือแล้วมันยังไม่หมด

ต้องเอาหัวกลอยเนี่ย

จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กบาง

ล้างน้ำที่มันไหลผ่าน

เอาหัวเอาที่หั่นแล้วบางเนี่ย

ล้างให้น้ำมันไหลผ่านนะครับ
หรือว่าต้มในน้ำเกลือ

แลกเปลี่ยนสารไดออสคอริน

โดยเฉพาะในน้ำเกลือเข้มข้น

แล้วเขาบอกว่าเวลาในการจะชะล้าง

คือต้องล้างแบบนี้เจ็ดวันเลยนะ

คือเขาจะบอกว่าให้เปลี่ยนน้ำหลายรอบ

ถ้าแช่น้ำเกลือแช่ไว้สามวัน

ทางสาธารณสุขเขาบอกว่าคนที่กินกลอยแล้วเกิดอาการมีพิษนะคุณนะ
เกิดอาการเป็นพิษในช่วงตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึงปี
สาม เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายแล้วคุณ โอ้โหเนี่ยฮะ
ส่วนปีนี้ก็เป็นการพบว่ามีผู้ที่เจ็บป่วย
จากการกินกลอยแล้วก็ล้างพิษไม่หมดก็เพิ่มขึ้นอีกสองราย
จริงนะคือปกติดิฉันก็เป็นสายกินอย่างเดียวอาจจะไม่รู้
แบบรายละเอียดเพราะเราก็จะเห็นชอบทานเวลากลอยที่มันอยู่
ถั่วลิสงทอดเป็นแผ่นแบบนั้นเขาจะมีผสมกลอยก็ทานอร่อยดี
อร่อยนะ ใช่แต่พอมารู้นี่บอกโอ้โหมันก็อันตรายเหมือนกันถ้าเกิด
ทำความสะอาดไม่ดีพอนะคะ